เพราะว่าหันมาทุ่มเทเรื่องของธุรกิจส่วนตัวแบบเต็มเหนียวเลย
ใช่ค่ะแต่งานนี้แฟนคลับก็จับตามองนะคะว่าธุรกิจที่เขาทำเนี่ย
ทำไมไม่มีรายชื่อของคู่จิ้นอย่างมากกี้ราศีปรากฏอยู่ด้วยนะคะ
หลังจากเปิดตัวธุรกิจอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าเรื่องธุรกิจเป็นสิ่งที่ชื่นชอบ
และรู้สึกสนุกกับการได้ทำอะไรหลากหลาย
โดยไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ส่วนสาเหตุที่พักหลังไม่ได้ชักชวนคู่จิ้นในจอ

หลายคนคิดไปไกลว่าทั้งคู่ไม่สนิทสนมกันเหมือนเคย
เจ้าตัวก็อธิบายว่าเป็นที่เรื่องของประเภทธุรกิจ
ที่ความชอบไม่ตรงกันมากกว่า
ยืนยันว่าความสัมพันธ์กับมากกี้
ก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมค่ะ

ก็ดีครับ ตอนนี้มี สอง สาขาอยู่ที่เพชรบุรี

ค่อยๆปรับค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับผม

ฮะ โอ้ยรอบแทบทุกร้าน เลยเนาะ

สองสาขาอีกก็ต้องวิ่งสองสาขาอะไรเงี้ย
คนมักจะแบบมาบอกว่าเออแบบผมแบบเป็นเสี่ยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าความจริงถ้าคนทำร้านอาหาร
ก็จะรู้ว่ากำไรมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ

จิ้นเก่ามากกี้อะไรอย่าง งี้อาจจะเพราะว่าไม่ค่อยสนิทกันแล้วหรือเปล่า ฮะ ไม่
ครับเพราะว่าโปรเจกต์พวกนี้
คือมันเริ่มต้นจากเพื่อนที่เป็นเพื่อนสมัยม.ปลายชวนอะไรอย่างเงี้ย
พอมาเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ก็เออ
มีความคิดที่อยากทำเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไม่ได้ชวน
ไม่ได้ชวนครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็น

ก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนมปลายอะไรอย่างนี้
มันเป็นอะไรที่เราชอบแล้วก็อยากทำมาด้วยกัน
นอกจากนี้เจ้าตัวก็มีข่าวดีเกี่ยวกับผลงานการแสดงบนจอเงิน

แววมาว่าอาจจะได้เห็นเจ้าตัว
ร่วมงานกับเจ้าแม่แฟชั่นชมพู่อารยา
และอาเล็กธีรเดชเพียงแต่ต้องลุ้นว่าคิวจะชนกับงา
ที่รับไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าค่ะ ติดต่อมาแล้วครับผม ก็
ก็ยังแบบว่าพยายามเคลียร์เรื่องคิวอยู่ครับ
ยังเลยครับยังเลยเพราะว่า
ที่พี่ยอดติดต่อมาก็ล่าสุดก็ยังแบบชนกับทางละครอยู่
ก็เดี๋ยวต้องคุยกันว่าจะแบบทำยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็กลัวเหมือนกันนะก็อยากเล่นกับพี่ยอดอีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องยึดทางละครเป็นหลัก
แต่ว่าที่รู้ก็คือแค่ว่าที่ติดต่อไว้ก็จะเป็นพี่ชมพู่
แล้วก็อเล็กธิรเดชแล้วก็มีผม

อยากเล่นนะก็คือทั้งพี่ชมด้วยทั้งอเล็กด้วย
เราก็ไม่เคยเล่นเล่นอะไรด้วยกันอย่างนี้นะครับ
แล้วก็อยากกลับไปทำงานกับพี่ยอดด้วย